คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิดเนี่ยไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดครับสู้ โควิด
วันนี้นะคะจะพาไป ไป ซดไปซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แซ่บๆนะคะ เฮ้ยอะไรอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแซ่บจากร้านเตี๋ยวเรือกรุงเก่าคนไทยลมค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกร้อนที่หล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นี่คุณ
เขามีเส้นให้คุณเลือกตามใจชอบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กก็เลิศ
เส้นใหญ่ก็ปังหมี่ขาวก็เด็ดหรือจะเป็นบะหมี่เหลืองก็ดี
จัดมาแบบจุกด้วยเครื่องแน่นเต็มชาม
ลูกชิ้นหมูหมูหมักตับในราคาเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้นคุณ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือไปทานก็ดูได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้

ส่วนใครอยากจะฝากร้านกับเราไม่ยากเลยนะคะ
ถ่ายภาพสินค้าของท่านมาสองสามภาพหรือว่าคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดของสินค้าราคาจัดจำหน่ายแล้วส่งข้อมูลทั้งหมดมาทาง inbox ของแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกแบบนี้นะครับเราเนี่ยจะร่วมด้วยช่วยกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ